คุณผู้ชมฮะข่าวนี้ผมอยากจะเล่าเหลือเกินนะฮะ
หลังจากที่บูรณปฏิสังขรก่อนหน้านั้นอาจจะมีดราม่าอยู่บ้าง
เรื่องผมใช่ไหมเรื่องพระเกศา
แล้วก็พระเนธที่เปลี่ยนแปลงไป
แต่คุณผู้ชมฮะตอนนี้งดงามมากตามพุทธลักษณ์จริง
อันนี้เป็นภาพก่อนที่มีความดราม่าเกิดขึ้น
ก่อนหน้านั้นคือท่านเจ้าวาดวัดโสธรวรารามท่านมีเมตตา
ในการที่จะให้นำภาพนี้เผยแพร่ในโลกโซเชียลก่อน
แต่ว่าท่านก็มาบอกแล้วว่านี่ยังบูรณปฏิสังขรไม่เสร็จนะ

เขาลงรักไว้ก็เลยกลายเป็นสีดำแล้วเดี๋ยวต้องมีการปิดทอง
ท้ายที่สุดคุณผู้ชมฮะมีการเปิดเผยภาพ
โดยท่านเจ้าอาวาสวัดท่านมีเมตตาในการเปิดเผยภาพนะฮะ
ว่าได้มีการบูรณปฏิสังขร
นี่คุณองค์หลวงพ่อโสธรพร้อมพระบริวารสิบเจ็ดองค์
งามทองอร่ามสวยแบบที่เห็นเนี่ย
คุณถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดดิฉันจำได้ว่าจับเปิดจริงเนี่ยสองเมษาไหม
ใช่ ฮะ คือจะมีพิธีสมโภช นะครับ ที่เขาจะมี พิธีอะไร อ๋อ
แต่นี่ได้ให้ประชาชนพุทธศาสนิกชน
ได้เห็นเป็นบุญตากันก่อนเลยคุณ
ผมเห็นภาพนี้แล้วผมโอ้โหยกมือกราบเลยนะยกมือไหว้เลยนะครับ
หลวงพ่อพุทธโสธรงามงดดั่งพุทธลักษณ์พุทธศิลป์จริงๆ
ซึ่งพระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหาร
จะเปิดให้ประชาชนเข้ากราบศักระองค์หลวงพ่อโสธรทุกวัน
ในวันธรรมดาจะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสี่โมงครึ่งนะครับ
ส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตตาเริก
จะเปิด เจ็ด โมงถึง ห้า โมงเย็น
ซึ่งแน่นอนการบูรณปฏิสังขรองค์หลวงพ่อ
มาตั้งแต่กลางปีที่แล้วจนกระทั่งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็จะมีพิธีสมโพธิในเดือนเมษายนนี้แล้วนะครับ
ฟังเสียงท่านเจ้าวาดวัดโสธรวรารามหน่อยนะครับ ขณะนี้ทางวัดเอง ได้ทำการบูรณะองค์พระ ที่อยู่บนแท่นพระ ทั้งหมด สิบเจ็ด องค์ รวมทั้งหลวงพ่อโสธรด้วย แล้วเสร็จสมบูรณ์
แล้ว ซึ่งณขณะนี้ทางวัดเองก็ได้เปิดทำการญาติโยมก็เข้ามาสักการะขอพรบารมีองค์หลวงพ่อโสธรได้ตามปกติ และจะได้ชมบารมีแห่งองค์หลวงพ่อโสธร
ได้เต็มเต็มตาของคุณโยมเอง
โอ้องค์งามมากนะคุณนะหลังจากบูรณปฏิสังขรณ์เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ
และทางวัดนะฮะอย่างที่บอกไปว่าเตรียมจัดพิธีสมโพธิใหญ่
องค์หลวงพ่อโสธรในระหว่างวันที่ สองถึงหก เมษายนนี้
ซึ่งวันที่สองก็จะมีทั้งพิธีสงฆ์พิธีพรามนะครับ
มีการเจริญพระพุทธมนต์ส่วนช่วงเย็นของวันที่สองถึงวันที่หกเมษายน
จะมีการสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
แด่องค์หลวงพ่อพุทธโสธรด้วยนะครับ
อกจากนี้ยังมีการจัดสร้างสั่งจองทำพระ
เนื่องในโอกาสสมโพธิหลวงพ่อโสธร
ซึ่งจะมีพิธีพุทธาพิเศษในคราวเดียวกันด้วย
ก็ขอเชิญญาติโยมเลยนะครับ
โอ้สวยงามจริงครับ